เหนือใต้ออกตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนพื้นที่กว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
และอาชีพที่ไม่เหมือนใคร

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา โอ้โหไทยแล
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ย่านเสาชิงช้ากรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ย่านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของวัดวาอารามเก่าแก่ เรื่องของของกินอร่อยๆ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ
เพราะว่าวันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมตามไปดูตำนานการแพทย์แผนไทยที่มีอายุยาวนานมากว่าร้อยปีแล้วนะคะ
จุบันนี้หาดูได้ยากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเคยเห็นกันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ตามใบตองไปดูกันเลยค่ะ
ตึกเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยข้างวัดสุทัศน์หลังนี้แหละค่ะ
คือที่ซ่อนตัวของตำนานยาไทยที่เคยโด่งดังเมื่อร้อยกว่าปีก่อน
ตัวอาคารที่สวยงามนี้ก็ออกแบบสร้างโดยสถาปนิกชาวอิตาลีในสไตล์โคโลเนียล
แบบเดียวกับวังและอาคารอนุรักษ์หลายแห่งในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเลยทีเดียว
แสดงให้เห็นว่าหมอหวานเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตนั้น
ต้องมีชื่อเสียงโด่งดังมากถึงขนาดขายยาสร้างตึกได้ขนาดนี้ค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับทายาทรุ่นที่สี่ของตำรับยาโบราณหมอหวานแล้วนะคะ

เข้ามาเนี่ยสะดุดตาชื่อค่ะ

ค่ะบำรุงชาติศาสนายาไทย

คืออะไรคะมีที่มาที่ไปยังไงคะ
แรกเริ่มเลยเนี่ยพี่ก็เข้าใจว่าตั้งหมอหวานคือคุณตาทวดเนี่ย
ตั้ง ชื่อเพื่อให้พ้องกับชื่อถนนบำรุงเมืองนะคะ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เป็นร้านขายยาแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ค่ะ
บำรุงชาติศาสนายาไทยเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าเป็นเจตนารมณ์ของหมอหวานค่ะ
ผู้ซึ่งเป็นหมอแผนโบราณที่มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ
แล้วก็มาสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นเนี่ยช่วงปลายรัชกาลที่ หก
ซึ่งเป็นยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงทางด้าน การแพทย์ ค่ะ
หนึ่งปีก่อนหน้าที่จะสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นเนี่ยมีการตราพระราชบัญญัติการแพทย์ขึ้นนะคะ
ซึ่งเจตนาของกฎหมายเนี่ย ตั้งใจที่จะให้ความปลอดภัยเกิดขึ้นกับอาณาประชาราษฎร์ ค่ะ
และทำให้การแพทย์การสาธารณสุขของไทยเนี่ยมีความทันสมัยทัดเทียม กับแผนตะวัน ค่ะ
กฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยก็เป็นการควบคุมหมอในยุคนั้นเนี่ยให้เข้าสู่ระบบต้องมีการสอบมีการขึ้นทะเบียนก่อน
มีการจำกัดความของคำว่ายาไทยเอาไว้ว่า

หมอแผนโบราณในยุคนั้นบางส่วน
ก็รู้สึกไม่มั่นใจในใน การประกอบอาชีพของตัวเอง ค่ะ
ซึ่งหมอหวานเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ
ที่ตัดสินใจจะย้ายร้านนะคะจากร้านเดิมคือร้านขายยาไทยตราเฉลว
แล้วก็มาลงหลักปัก ฐานเนี่ยสร้างที่นี่ขึ้นที่ นี่

ก็คือตึกหลังนี้อาคารหลังนี้เลย

คิดว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดมาก
ถึงความพยายามปรับตัวของหมอไทย
รูปแบบของร้านเนี่ยก็เป็นรูปแบบร้านขายยาตะวันตก

พอเข้ามาก็จะ เห็นว่ามีเคาน์เตอร์ยา ค่ะ
มีตู้ที่จะบรรจุขวดยาเต็มไปหมด
แค่คำถามแรกก็ทำให้ใบตองเห็นภาพการเปลี่ยนแปลง
จากสยามสู่ความเป็นอารยประเทศ

หลายชีวิตต้องดิ้นรนต่อสู้
เพื่อยืนหยัดรักษาความเป็นไทยเอาไว้
ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย

อย่างหมอหวานคุณทวดของคุณภาสินีค่ะ
ยาตำรับของหมอหวานแบบแผนไทยโบราณเลยค่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อมากก็คือยาหอม
แต่ก่อนอื่นย่าหอมคืออะไรคะพี่เอ๊ะ
ยาหอมนะคะเป็นยาที่ใช้รับประทาน
ปรุงจากสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม
แล้วก็บำรุงหัวใจ ค่ะ

คนส่วนใหญ่จะเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่
ว่ายาหอมเนี่ยเป็นยาของผู้มีอายุ
ผู้สูงอายุหรือว่าใช้เมื่อมีอาการเป็นลม

สำหรับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยนะคะ
สำนวนว่าโปรยยาหอม ค่ะ
อันนี้จะเป็นสำนวนที่เขาใช้เวลาที่เราพูด
ให้ความชื่นชมให้กำลังใจ

แล้วอย่างนี้คือยาหอมเนี่ยมันเป็นลักษณะผง

ค่ะ ยาหอมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผงนะคะ
แล้วก็ผสมชงกับในน้ำนะคะ

ต้องพยายามปรับตัวให้ยาไทยเนี่ย

หรือยาตำรับอื่นที่เคยปรุงไว้ในอดีตเนี่ย

ตำรับยาหอมโบราณของหมอหวาน

มันจะมีสมุนไพรหลายสิบชนิด
มันจะมีตัวยืนพื้นที่ใช้ให้เหมือนกัน ค่ะ

ใช่ทำให้สรรพคุณโดยรวมเนี่ย
เป็นไปเพื่อบำรุงลมบำรุงหัวใจเหมือนกัน
แต่สรรพคุณเด่นแต่ละตำรับจะไม่เหมือนกัน

หรือต้องการบำรุงหัวใจอย่างอย่างมาก
ก็แนะนำเป็นยาหอมสุรามฤต

จะแก้พวกอาการเหนื่อยหอบอ่อนเพลีย

ก็จะแนะนำเป็นยาหอมประจักษ์

จะเน้นแก้การวิงเวียนหน้ามืด

ได้ฟังเรื่องเล่าจากพี่เอ๊ะพาซินี

ตำรับยาไทยที่บรรพบุรุษของเรา

ใช่ค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ค่ะ

จน เสร็จกระบวนการแล้วเป็นเป็นยาแล้ว ค่ะ

อัดอยู่ในแม่พิมพ์ ทองเหลืองอืม

มีขนาดที่เท่าๆกัน ค่ะ นะ
แล้วก็เคาะออกมาทีละเม็ด
สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลย
ก็คือมีการติดทองคำเปลวลงไป

มันก็จะช่วยลดไข้บำรุงผิวพรรณ
เพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายให้เป็นปกติ
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะ

ก็จะหุ้มได้ประมาณ สอง เมตรครึ่งถึง สาม เมตร

เดี๋ยวพี่จะให้รับประทานแบบ original เลย
คือ เอายาเนี่ยนะคะ ค่ะ

เทน้ำต้มสุกคือน้ำที่ต้มจนเดือด
อุณหภูมิห้องอะค่ะ ทั่วเม็ดยา
แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ยามันเริ่มจะ

แล้วก็บดเป็นยาน้ำแบบนี้ค่ะ

ต้องขอลองชิมยาหอมสูตรหมอหวานซะหน่อย
บอกเลยว่ากินง่ายไม่ขมคออย่างที่คิด

ตัวยาแต่ละอย่างที่นำมาปรุงเป็นยาหอมสูตรหมอหวานนี้
บอกได้เลยว่าต้องร้องโอ้โหทุกตัวยา
กับความแปลกความหายากและราคาที่แสนแพงนี่แหละค่ะ
อย่างตัวนี้นะคะเป็นอำพันทองค่ะ
ก็จะเป็นของเหลวที่ขับออกจากท้องของปลาวานตัวผู้ฮะ
หลังจากที่ผสมพันธุ์แล้วหรือว่าเรียกให้ย่อๆ
สั้นเข้า ใจง่ายๆก็คือเป็นอสุจิของปลาวาฬ ค่ะ

มันช่วยบำรุงกำลังค่ะ แก้อาการเหนื่อยอ่อนเพลียอะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะ

ตัวนี้ก็ประมาณถ้ากิโลหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
นี่จะเป็นเหมือนแผลในผนังท้องด้านในของวัว
ก็อาจจะ ตกสะเก็ดหรืออะไรสักอย่างแผล
เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นชิ้นแห้งๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ

ที่แปลกกว่าชื่อคือมันคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ในท้อง ถูกต้อง
ถูกต้องแต่ว่าเป็นอวัยวะก็ไม่ใช่ ค่ะ
ราคาก็กิโลกรัมประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ค่ะ ฮะ
แสนแปดหมื่นบาทต่อหนึ่งกิโล

เป็นนิ่วหรือเม็ดปรวดในถุงน้ำดีของข้าง
คนไข้หนักที่ใกล้จะสิ้นใจ
เพื่อให้ขับเสมหะที่เรียกว่าเสลดหางวัวเนี่ยค่ะ
ให้หลุดออกมาพอที่จะยืดเวลาต่อลมหายใจ
ได้สั่งเสียได้บอกลาลูกหลาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรับยาใดที่มีคุลิกาดเนี่ยเป็นส่วนประกอบ
เขาเรียกว่าเป็นยาสั่งเสียหรือว่ายาแบ่งสมบัติ
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเหตุที่ทำให้คุริกะ

คือถึงกิโลกรัมละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท

ส่วนอันนี้นะคะคือเป็นย่าฝรั่ง

ซึ่งดอกหนึ่งจะมีเกษรประมาณสามเส้น
เขาจะปลูกกันมากแถบอารับแถบสเปน

แสนบาท สรรพคุณในการที่จะช่วยบำรุงหัวใจได้ ดี ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเห็ดนมเสือ
เป็นเห็ดที่เกิดจากน้ำนมเสือโครงแม่ลูกอ่อนให้นมลูก ให้นมลูกค่ะ
แล้วก็พอเกิดหยดลงไปในดินพอเกิดความชื้นก็งอกขึ้นมา เป็น เห็ดนะคะ เหมือน ปฏิกิริยาความชื้นเป็น เห็ด โอ้โห
แล้วก็โดนน้ำค้างตอนเช้าก็เลยจับกันเป็นก้อนแข็งในลักษณะนี้
มีสรรพคุณแก้อาการเหนื่อยหอบอ่อนเพลีย
กว่าจะหามาได้เนี่ยค่ะแต่ละอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมาก

กิโลกรัมหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ โอ้โห
มรดกยาไทยที่ผ่านการพิสูจน์คุณค่ามาเป็นร้อยร้อยปี
นอกจากยาหอมทั้งสี่สูตรแล้ว
ยังมียาอื่นที่ชื่อสะดุดตาน่าสนใจอีกด้วยค่ะ
นอกจากตำรับยาหอมสี่ตำรับที่ได้รู้กันไปแล้ว
ที่ร้านยังมีขายชนิดอื่นด้วย
ค่ะ ก็จะเป็นนี้ค่ะ เป็นลูกอมชื่นจิต
โจทย์ของเราเนี่ยเรามองว่ายาหอมเนี่ยมีสรรพคุณที่ดี

ใช้เมื่อเป็นลมรูปแบบการรับประทาน
ที่จะต้องไปชงดื่ม กับน้ำร้อนละ ลายน้
หรือว่ารสชาติหวานเป็นลมขมเป็นยาเนี่ย
เลยคิดว่าอยากจะทำให้ยาหอม
อยู่ในรูปแบบของลูกอมหรือว่ายาอม
ให้มีรูปแบบการรับประทานที่ง่ายขึ้น

มีอะไรที่น่าสนใจอีกคะพี่เอ๊ะ
ลูกแปลกแม่เนี่ยเป็นเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะ

เพราะว่าตามตำนานบอกว่าลูกชายเป็นหมอยา

ระหว่างที่ลูกไม่อยู่เนี่ยแม่คิดถึงลูก
ก็กินยาที่ลูกปรุงแก้คิดถึงค่ะ

หลังจากนั้นเวลาผ่านไปลูกกลับมาที่บ้าน

ไม่รู้เดินเดินไปตั้งใจ จะถามให้รู้ความอ๋ อ

หมายความว่าลูกจำแม่ไม่ได้
การแพทย์แผนโบราณกับการแพทย์แผนปัจจุบัน
มันก็มีราคาที่ไม่ได้ต่างกันมากแล้ว
เราเนี่ยจะอยู่ได้ยาวนานขนาดไหน
สำหรับยาแผนโบราณตำรับมวานแบบนี้ ค่ะ
พี่ก็เชื่อในสรรพคุณของยาไทย
ว่ามันเป็นยาที่ปรุงจากสมุนไพร
แล้วก็มีตำรับที่มีสรรพคุณที่ดีตราบใดที่
ผู้ปรุงยังปรุงตามหลักการแพทย์แผนโบราณนะคะ

ยาไทยก็ยังเป็นที่พึ่งให้กับคนไทยได้อยู่

แต่ละตำรับเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงเนี่ย

วันนี้ใบตองได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของยาแผนโบราณที่มีอายุเก่าแก่เป็นร้อยร้อยปีเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะเราจะเห็นว่ายาแผนโบราณก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับยุคกับสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปมากยิ่งขึ้นด้วย
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งมรดกของชาติไทยเราที่ยังคงอนุรักษ์และสืบสานกันต่อไปยาวๆ